คุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ใครที่จะไปขอใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของส่วนตัวหรือของสาธารณะต้องเตรียมเงินเพิ่มแล้ว
เขาปรับอัตราใหม่เพราะว่าเขาเปลี่ยนจากตอนแรกเนี่ยต่อทุกปีมาเป็นสองปีแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเพิ่มอัตราค่าบริการนี้ด้วยค่ะ
ใครจะไปสอบใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลรถยนต์สามล้อส่วนบุคคล
แล้วก็รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชนิดชั่วคราว
เตรียมเงินไปเลยนะคะ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
เพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีการขยายอายุใบอนุญาตจาก หนึ่ง ปีให้เป็น สอง ปี
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับใบอนุญาตขับรถ
ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
กระทรวงคมนาคมก็ได้ประกาศกฎกระทรวง
กำหนดค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ฉบับที่ หก ปี สองพันห้า
อนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวใหม่นะคะ โดยใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราว
ปรับค่าธรรมเนียมจาก หนึ่งร้อย บาทต่อปี ก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อย บาทต่อ สอง ปีค่ะ
ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขับรถยนต์สามล้อส่วนบุคคลชั่วคราวก็ปรับจาก ห้าสิบ บาทต่อปี
เป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สอง ปีนะคะ และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว
ก็จาก ห้าสิบ บาทต่อปีเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สอง ปีเหมือนกัน โดยมีค่าคำขอเนี่ยห้าบาทค่ะ
ก็จะมีผลตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็เท่ากับว่าจ่ายเท่าเดิมแหละ
เพียงแต่ว่าจ่ายรวดเดียวแล้วได้ สอง ปีนั่นเอง นายนันทพงษ์เชิดชูรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกนะคะว่า
อัตราค่าธรรมเนียมที่ปรับใหม่ ถ้าหากเปรียบเทียบกับอายุของใบอนุญาตขับรถที่เพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีแล้ว
ก็คือไม่มีใครต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มค่ะแค่ว่าจ่ายรวบยอดเท่านั้น
ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนเป็นใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด ห้า ปี ก่อนหมดอายุ สอง ปี ก็จะทำได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปเหมือนกันนะคะ